กลับมาดูตัวเราสิเป็นยังไง
ช่วงนี้รู้สึกอวบขึ้นหรือเปล่า
ทำไมเชอรี่อวบขึ้นหรือเปล่า

แล้วเจอเคล็ดลับดีจากน้องวิน

มีเคล็ดลับอะไรยังไงตามไปดูในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
ใครก็หาว่าเธอน่ะอ้วนหน้าอกหน้าใจหน้าท้องจะไปไม่
ใครแล้ว ถ้าทำได้บอกเลยผอม แม่อ้วนมากเลยแม่
ก็แม่อ้วนเกินไปอะแม่กินเยอะไปอะไม่รู้จะทำ
ก็แม่ ง่ายๆกินข้าวคายกินข้าวคายกินข้าวคายข้าวคายคายคาย ใช่ กินแล้วคายกินแล้วคายเลยเหรอ โอ้
จริงเหรอ ผอมเหรอ ตาย ไม่เกินห้าวันอะ ตายตาย ตายเลยนะลูกน้องวิน
งานนี้ป้าขอบายอ้วนต่อไปกินแล้วขายมันเปลืองค่ะลูกค่ะ